โดยธีราทรบุญมาทันที่เกมนี้ยิงไปหนึ่งประตูแล้วก็จ่ายอีกหนึ่งลูกก็บอกหลังเกมนะคะว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่กับการเล่นในวันนี้ค่ะ
ก็ยังผิดพลาดเยอะครับเพราะว่า ลูกที่หลุดไปเดียวก็ไม่สามารถปาดให้เพื่อนยิงได้ลูกที่ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ผิดหวังครับ
จะพยายามพาเมืองทองเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีกับผู้เล่นที่เหลือที่ที่อยู่กับเมืองทองครับก็
อยากพาให้เพื่อนเข้าไปเล่นรอบนั้นก็อย่างน้อยมันจะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อมันก็ได้ประสบการณ์ครับ